เอาจริงนะมันก็เป็นวิถีชีวิตของพี่น้อง ชาวนา ใช่
เกี่ยวข้าวมาข้าวมันชื้นก็ต้องไปตากให้มันแห้ง
แต่จะพาไปดูเหตุการณ์ค่ะคุณผู้ชมจริงวันนี้เรามีมาสองจุดนะ

ที่เห็นแบบนี้ค่ะคือเขาเอาข้าวมาตากเอาไว้
นักข่าวของเราก็ลงพื้นที่ไปจุดนี้

ไปเจอกับพี่วิชัย
พี่วิชัยแล้วก็เพื่อนบ้านเนี่ยกำลังรีบเก็บรีบโกยข้าวแห้งเนี่ย

หลังจากที่พี่โจรพี่โจรมันอลวาดมาตระเวนขโมยข้าวที่ ตากเอาไว้อะ อืม

โจรทั้ง หลายที่มาขโมยของ ชาวบ้านเนี่ย เห็นใจกัน บ้างนะ ครับแล้วมื้อ นี้คือ ได้
ไหนจะค่าจ้างไถไหนจะค่าปุ๋ยไหนจะค่าดูแลค่าเกี่ยวข้าว
มาเจอฝนซ้ำไอ้ราคาข้าวมันก็ถูกอยู่แล้ว
สุดท้ายอ้าวพอตากอยู่โดนขโมยหายไปเฉยเลย

อย่ามาทำแบบนี้อย่ามาซ้ำเติมกับชาวนาแบบนี้
อันนี้คือจุดที่หมู่บ้านหนองผักบุ้งนะที่ศรีขอรภูมิของสุรินทร์
ขยับมาหน่อยค่ะคุณผู้ชมพาไปดูที่ยโสธร
ที่ยโสธรเนี่ยเราไปที่ตำบลโคกสำรานแล้วก็อำเภอเลิงนกทานะคะ
อืมนี่อันนี้ทำไมต้องให้ดูมุมสูงล่ะคุณอาริยา

ใช่พี่เบิร์ตมันคือรันเวย์สนามบินกับนี่ที่จอดเครื่องบิน
ซ้ายมือเป็นที่จอดขวามือเป็นรันเวย์ยาวๆไปนู่นน่ะ

นี่ไงถึงสงสัยว่าเวลาเครื่องบินจะขึ้นลงที
ไม่พัดแบบข้าวนี่มันปลิวไปหมดเลยเหรอ
คุณผู้ชมตรงนี้เนี่ยอยู่เป็นสนามบินกองทัพบกนะคะ

เป็นสนามบินที่ตอนนี้เขาไม่ได้ใช้งาน
เป็นสนามบินเก่าเขาเลิกใช้งานไปแล้ว
จริงกองทัพบกเป็นคนดูแล
แล้วลานจอดเครื่องบินรวมถึงรันเวย์ตรงนี้
จริงมันก็อยู่ในสภาพการใช้งานได้ปกติเลย

ชาวนาที่เขาอยู่แถวนี้เขาก็เลยขออนุญาต

ไม่ใช่แอบไปแล้วเอาอะไรไปปูเอาไปตากข้าวไม่ใช่

พวกเราจะเอาข้าวเปลือกมาตากไล่ความชื้นหน่อยได้ไหม

ใช่เพราะว่าตรงนี้มันปลอดภัยอย่างหนึ่ง

บางทีรถราที่เขาขับมาต้องหักหลบต้องเลี้ยว

คือมีสองเลนนะแต่เหลือให้ขับแค่เลนครึ่งแล้ว
ใช่ค่ะบางทีเหลือไม่ถึงเลนด้วยซ้ำ
แต่อันนี้ตากกันเข้าไปเลยค่ะตากกันได้เต็มที่เลย
แต่มันปลอดภัยอย่างหนึ่งคือรถราไม่เกิดอุบัติเหตุ
แต่สิ่งที่มันจะไม่ปลอดภัยก็คือกลัวกลัวว่าโจรมันจะมาหรือเปล่า
เพราะว่าจุดตรงนี้เนี่ยชาวนาเองนะเขาต้องมานอนเฝ้าค้างคืนกันเลยล่ะค่ะ
กลัวไงกลัวว่าเดี๋ยวจะมีคนมาขโมย
นี่เชื่อไหมว่าชาวบ้านเป็นร้อยลายนะ
สลับสับเปลี่ยนกันหมุนเวียนกันมาตากข้าวตรงนี้
ก็จัดเวรกันไปสิเธอเธอมาตากตรงนี้สองวัน
อีกสองวันถัดมาบ้านฉันเอามาตาก อย่างนี้ค่ะอ๋อ
แล้วพอข้าวเปลือกแห้งแล้วก็ขนกลับบ้านไป

นี่ชาวบ้านเขาต้องมีวิธีการบริหารจัดการ
แต่คืออย่างที่ยะโสธรตรงนี้เขามีสนามบินที่ไม่ใช้งานไง
แต่ก็ไม่รู้ว่าพื้นที่อื่นเขาจะมีแบบนี้ไหม
หรือว่ามีลานแบบกว้างมากพอที่จะให้ชุมชน
ให้ชาวบ้านเขาไปใช้หรือเปล่านะคะ